ถามว่าเลี้ยงอะไรดีช่วงนี้ถึงจะกำไรดี
อะไรล่ะคะลองเลี้ยงควายแบบที่นี่ไหมครับ

อันนี้จริงนะ นี่คือ ควายยิ้ม ของจริงนะ เป็น พ่อสมบูรณ์
นี่น้ำอมริตหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว

เดี๋ยวคุณผู้ชมนะจะไม่มีอารมณ์กินข้าว

มาที่นี่ครับบ้านเลขที่สามสิบแปดหมู่หก
ตำบลบางรกรรมอำเภอบางรกรรมจังหวัดพิศนุโลก
เจ้าของฟาร์มแห่งนี้ก็คือคุณลุงโกศลและป้าใยน้อยมั่น

มีควายที่เลี้ยงอยู่ในฟาร์มเนี่ย
ตัวแล้วนะส่วนใหญ่เป็นตัวเมียทั้งนั้นตัวผู้มีเพียงเจ้าโบ
ควายพันธุ์ไทยพื้นบ้านตัวใหญ่
เจ้าโบ้เนี่ยไอ้ตัวที่ยิ้มนั่นแหละ
เขาบอกว่าเจ้าโบ้นะทักทายผู้ที่มาเยือนอย่างเป็นมิตร
ใครที่มาที่นี่ต้องเจอเจ้าโบ้แล้วเจ้าโบ้เป็นตัวผู้ตัวเดียวใช่ไหมล่ะ
ที่เหลือตัวเมียหมดอะโบ้ยังหล่อเลย
หล่อสุดแล้วหล่อสุดในฟาร์ม
เอาการเลี้ยงควายที่นี่นะครับเขาบอกว่าไม่ยาก

จะปล่อยให้ควายไปกินย่าในผืนนา
นี่ไอ้โบโบโบยิ้มโบยิ้ม รับเลย
เขาบอกว่าปล่อยให้ควายมันไปกินย่าในผืนนา
แล้วก็ให้มันขี้ให้มันอุจจาระในผืนนานั่นแหละ
ก็ทำให้ผืนนาเขามีปงมีปุ๋ยปุ๋ยอินซี
เอ้าเขาบอกว่าที่นี่เนี่ยนะฮะ

แล้วที่นี่ไม่ใช่ควายขุนนะเป็นควายพันธุ์บ้านธรรมดา
คือหนึ่งวันเนี่ยมีเก้าตัวจะกินย่าประมาณ หนึ่ง รถพลิกอัพ
ใหญ่ขนาดนั้นนะอธิบายกันแบบนี้จะได้เข้าใจกันง่าย

เขาบอกว่ามีย่าและฟางเยอะอยู่แล้ว
ก็หาอาหารให้กับควายเนี่ยง่ายมากเลยล่ะครับ
ส่วนที่อยู่ของควายก็คือฟาร์มที่ใช้ในพื้นที่ข้างบ้าน

ก็จะอยู่ใต้ร่มเงาของต้นคอยขนาดใหญ่
แล้วตรงนั้นที่คุณชิสาตั้งข้อสังเกต
มีบ่อบ่อน้ำ
บ่อน้ำนี่ไม่ใช่บ่อน้ำอมริต
แต่เป็นบ่อน้ำให้ควายได้ดื่มกินสองบ่อ
ไปถามนะครับนางใยน้อยมั่นเล่าให้ฟังหน่อย
ที่นี่ขายดีอะไรยังไงมีเคล็ดลับบอกทีดิ
นางใยก็บอกว่าปัจจุบันที่นี่มีควายเก้าตัวนะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยก็ขายให้คนที่อยากเลี้ยงควาย
เป็นคู่แม่ลูกไปสักแสนสี่หมื่นห้าพันบาท
โอ้โห เป็นแสนนะครับ
คือมันเหมือนกับราคาเริ่มต้นซะด้วยซ้ำนะครับ

ใครสนใจอยากจะไปเลี้ยงควายเอางี้ถ้าไม่อยากจะซื้อ

โทรไปปรึกษาสองหมายเลขที่เราขึ้นให้
ไม่ต้องจดแต่เอามือถือมาถ่ายรูปเก็บเอาไว้น่าจะดี
ลงไปแล้วเหรอไม่ทันงั้นผมบอก
นย์ แปด หก เก้า สอง ห้า ศูนย์ แปด ห้า เก้า และอีกเบอร์ก็คือ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง เจ็ด หก หก ศูนย์ สาม ศูนย์ แหม
ขึ้นเร็วลงเร็วทีมงานใจเย็น
ถ่ายรูปไว้ถ่ายรูปไว้แล้วโทรไปถามไปคุยกันได้

น่ารักจริงเลย ไม่ใช่ชนะ